มาต่อกันที่ฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ที่สนามสุพัชลาไสยนะคะ
เจ้าภาพจุฬาก็นำทัพมาโดยทิศิพันธ์พ่วงจันทร์และก็เจนรบสัมภาวดี
ส่วนธรรมศาสตร์ค่ะนำทัพมาโดยสารัชอยู่เย็นและอดิศักดิ์ไกรสอนค่ะ
แปดนาทีเท่านั้นนะคะเป็น ธรรมศาสตร์ค่ะที่ได้ประตูขึ้นนำนะคะ
อดิศักดิ์ไกรสอนจ่ายติดแนวรับของจุฬาค่ะบอลมาเข้าทางกสิเดชเวทยาวงก็ยิงให้ธรรมศาสตร์ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ
ชาวเลือดเหลืองแดงก็เฮกันทั้งสนามนะคะหลังจากนั้นนาทีที่สี่สิบห้า
จุฬาเกือบจะได้ประตูตามตีเสมอค่ะจากทิติพันธ์พ่วงจันทร์แต่ว่าบอลไปชนเสา
ทำให้จบครึ่งแรกนะคะยังเป็นธรรมศาสตร์ที่นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ
ครึ่งหลังนะคะ นาทีที่ หกสิบสาม เป็นจังหวะของธรรมศาสตร์ค่ะ
รัชนนท์ศรีนอกนะคะหลุดไปแล้วก็ยิงไปสู่ก้นตะข่ายนะคะ
แต่ว่าผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูกล้ำหน้า ยังไม่ได้ประตูที่สองสำหรับธรรมศาสตร์
นาทีที่แปดสิบแปดนะคะ ผู้รักษาประตูของจุฬาออกมาตัดบอล
แล้วก็ชนกับรัชานนท์ศรีนอกก่อนที่บัญชาคริสบัวทองยิงเข้าไปค่ะ
แต่ว่าผู้ตัดสินบอกว่าเป็นจังหวะฟาวก่อน ประตูที่สองยังไม่เกิดขึ้นสำหรับธรรมศาสตร์ค่ะ
เฮดีใจกันเกอร์ไปนะคะ และเกมทำท่าจะจบลงด้วย
ผลที่เป็นธรรมศาสตร์ชนะนะคะแต่ว่าช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่สี่
วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะคะตัวสำรองก็เปิดลูกแต่มุมให้ณัฐพงศ์
สายริยาหม่งให้จุฬาตามตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
จบเกมด้วยสกอร์นี้ค่ะจุฬาธรรมศาสตร์เสมอกันเป็นครั้งแรก
นับตั้งแต่การแข่งขันครั้งที่หกสิบหกเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ครองแชมป์ร่วมกันเป็นสมัยที่สามสิบสองค่ะ